กลุ่มบริษัทบางจากมีการเซ็นรับโอนหุ้นจากเอสโซประเทศไทยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปปั๊มน้ำมันของเอโซจะมีการทยอยเปลี่ยนเป็นบางจากนะครับ
ให้แล้วเสร็จภายในสองปีครับ
นายชัยวัดโควาวิสารัตน์นะครับเป็นประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจาก
และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ
บอกว่าบางจากได้ชำระค่าหุ้น หกสิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเอสโซประเทศไทยเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็เซ็นรับโอนหุ้นมาเสร็จแล้วนะครับ
ทำให้บางจากนั้นมีโรงกลั่นน้ำมันขนาดกำลังการกลั่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันเพิ่มมาอีกหนึ่งแห่งครับ
เครือข่ายคลังน้ำมันแล้วก็ปั๊มน้ำมันอีกกว่าแปดร้อยแห่งทั่วประเทศด้วย
ทางนี้สถานีบริการก็คือปั๊มของเอสโซนั้นจะเริ่มทยอยเปลี่ยนป้ายเป็นบางจากให้เสร็จภายในสองปี
แต่ว่าตั้งแต่เวลานี้ครับเที่ยงคืนไปต้นไปเนี่ยของวันนี้
สูตรของน้ำมันที่ขายกันอยู่ในเอสโซจะทยอยเปลี่ยนเป็นสูตรของบางจากตั้งแต่วันนี้เลย
ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยแปดสิบแห่งในส่วนของปั๊มที่ให้บริการอยู่นะครับในส่วนของเอสโซเอง
แต่ปั๊มที่เป็นของดีลเลอร์เนี่ยจะทยอยเปลี่ยนให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนหลังจากนี้ครับ
ในส่วนกรณีที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่บอกว่าเสนอให้มีการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปอย่างเสรีเพื่อเป็นการลดราคาน้ำมันคุณชัยวัฒน์ก็บอกนะครับว่าปัจจุบันเองเนี่ยจริงๆแล้วบางจากก็มีการนำเข้าน้ำมันเบนซินอยู่แล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านลิตรต่อเดือน
โดยเฉพาะช่วงปิดซ่อมโรงกันประจำปีก็จะมีการนำข้าวดีเซลมาด้วย
การทำแบบนี้มันทำได้เพราะราคาถูกกว่า
แต่ที่มันต่างที่มันแพงเพราะเรื่องของภาษีสรรพสามิตร
ภาษีท้องถิ่นค่าขนส่งและภาษีมูลค่าเพิ่ม
ซึ่งมันจะถูกบวกเพิ่มขึ้นไปสิบสองบาทต่อลิตร
ทำให้ราคาน้ำมันนั้นมันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ